คุณผู้ชมครับชีวิตความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
และเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราจะเจอกับอะไรบ้างในอนาคต
ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการวางเป้าหมายของชีวิต
การวางแผนให้กับชีวิต แต่ว่าจะทำยังไง
แล้วสำคัญขนาดไหนกับการวางแผนชีวิตนะครับ
วันนี้ครับเดี๋ยวมีคนมาวิเคราะห์ให้เราเห็นภาพกันอย่างชัดเจน
คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับนักวางแผนการลงทุน
และอีกหนึ่งท่านครับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ติดตามกันกับทั้งสองท่านครับ เชิญครับ
ครอบครัวบัวหลวงวันนี้ก็ต้องมาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจด้านการลงทุนนะครับเมื่อวานนี้ครับพี่ปิ๊กตลาดหุ้นไทย ก็ยังถือว่ายังปิดบวกได้นะฮะ เจ็ดจุด ครับจะ ปิดบวกเออก็หลังจากก่อนหน้า นี้ลงมาต่อเนื่องเลยนะฮะเป็นไงเมื่อวานกลับมาบวกได้หน่อยครับครับ ครับผม กลับมาบวกได้หน่อยนึง แล้วก็ถ้าเป็นจุดต่ำสุด
ก็ลงไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จุดนะฮะ แต่กลับมาปิดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุด ถ้าคือ นับจากล่างสุดมาราคาปิดนี่ก็ สิบ จุด อ่า อืม ครับ รู้สึกครับโอ้เขาเรียกว่ามีความผันผวนเยอะ นะฮะก็
ก็ต้องเรียนว่าพอถึงเนี่ยระดับประมาณสักพันหกร้อยจุดนะ ครับ

ตื้อๆลงไปได้สักพักเดี๋ยวก็มีแรงซื้อขึ้นมานะฮะ
ก็ในเรื่องของผลประกอบการที่นักลงทุนกำลังรอดูกันอยู่
ตลาดก็เริ่มประกาศผลประกอบการปีที่แล้วออกมา

ช่วงนี้ก็ยังจะมีตั้งแต่เย็นเล่นเนี่ย
ออกมาพูดเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากขึ้น
โอ้หลายคนก็มีมุมมองว่าเฮ้ยงวดนี้
ดอกเบี้ยจะขึ้นหรือไม่ ขึ้นนะ ทางเฟด อ่า ใช่ครับ เออสิบห้ามีนา จะเป็นยังไงนะเพราะ ว่าหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยมันโอกาสก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆ ครับ ครับก็มีความเป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าตัวคณะกรรมการเฟดบาง
เบี้ยที่ขึ้นมาในรอบนี้เพราะว่าเขาก็ไม่อยากที่จะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจ

เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะขึ้นแรง กลัวจะขึ้นแรง
จะเฟ้อเกินไป นะครับก็ กลัวจะเฟ้อเกินไป
วันนี้จริงๆเราก็มีเรื่องตัวอย่างของเรื่องของการวางแผน ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่าการวางแผนการลงทุน
เนี่ยหรือการวางแผนการเงินเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหน

สมัยเหมือนกับอายุยาของบ้านเรา
นี่เขาบอกว่าเป็นช่วงที่ภาวะสงครามข้าวยากหมากแพงนะครับ
มันจะมีคนที่ปกครองในประเทศญี่ปุ่นช่วงนั้นเนี่ย ครับ
ออกคำสั่งเลยครับพี่ว่าบ้านไหน

เพราะว่าอันหนึ่งเศรษฐกิจฝืดเครื่อง
แล้วก็ก็ต้องเป็นที่ยอมรับว่าสมัยก่อน
คนอายุเยอะเนี่ยพูดง่ายก็ต้องพึ่งพา อ่าต้องพึ่งพา ต้องพาตัวเองอะ ต้องไป
ทิ้งในป่า ซึ่งที่เรายกตัวอย่างผมยกตัวอย่างนี้
ขึ้นมาไม่ใช่ว่าจะมีพิธีกรรมเนี่ยนะฮะ
ปล่อยป่าเหมือนกันนะ ครับ ไม่ได้ปล่อยป่าฮะ แต่นี่เป็นครับเอาทิ้งไว้โรงพยาบาลเลย
คือลูกหลานเวลา คนในบ้าน
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปรากฏว่าค่าหมอแพงเว้ย

อันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นทุกขลาบนะ

เป็นชาติหนึ่งซึ่งมีค่าเฉลี่ย อายุ เนี่ยค่อนข้างเยอะ ผู้ สูงอายุ ครับ
อายุไขเป็นร้อยปีนะหลายคนมีเป็นร้อยปีหลายคน

ใช่เพราะว่าถ้าอาศัยว่าจะพึ่งพาลูกหลานอย่างเดียวเนี่ย
มันไม่พอเดี๋ยวจะถูกเนี่ยอย่างญี่ปุ่นนะ
ทิ้งไว้โรงพยาบาลเออนะฮะ ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกเหตุการณ์หนึ่ง

อันนี้เป็นเรื่องของประเทศจีนครับพี่ ญี่ปุ่นนี่มาจีนนะ คนนี้เขาบอกว่าจริงๆเหตุ ตะกี้ญี่ปุ่นแล้วนี่มา ครับ
แต่เผอิญมันไม่ได้เตรียมตังค่ารถ นะฮะสุดท้ายก็ต้อง ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วก็เขาบอกว่าบ้านเนี่ย อยู่คนละมณฑลนะครับท่านผู้ชม อยู่พันเจ็ดร้อยกิโลสักปั่นจักรยานกลับนะฮะสุดท้ายไม่รู้ โอ้โห ขับจักรยานนะ
ตอนนี้เป็นไงนะฮะนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะของคนที่
ไม่ได้วางแผนนะครับ โอเคนะอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นคนที่เรารู้จัก
ดีครับพี่ นะฮะอันนี้เป็นจอห์นนี่เดฟครับท่านผู้ชมจอห์นนี่เดฟเนี่ยบอก
เป็นนักแสดงฮอลลีวูดนะครับซึ่งก็บอกว่า มีชื่อเสียงมากๆ
นะฮะใครที่ติดตามภาพยนตร์เนี่ยล่าสุดเข้าไปแสดงเรื่องภาค
ต่อแฮร์รี่พอตเตอร์ อ๋อ อันนี้แจ็คสไปรัลไง อ่าแล้วก็
ตอนที่ไปแสดงภาคต่อฮิปเตอร์ก็มีนะเล่น
แต่ว่าเขาโด่งดังมาจากเรื่อง Jack Sparrow เรื่อง Pirates of the
หลายคนคุ้นเคยรู้จักแล้วก็เป็นดาราดัง
ฮอลลีวูด อันนี้คนนี้ก็ใช้ตังค์นะเรารู้แล้วว่า
เฮ้ยเมื่อกี้คนปั่นจักรยานเขาไม่มีตังค์
ฐานะการเงินไม่ดี อันนี้จอห์นนี่เดฟนี่พูดได้
ซุปเปอร์สตาร์มีเงิน มีเป็นมหาเศรษฐี
ขนาดย่อมแหละเพราะว่านะครับคนนี้เนี่ย เขาบอกว่าใช้
แล้วปัจจุบันเขาบอกมีข่าวมาว่าถังแตกนะพี่ปิ๊ก โอ้โหขนาดนั้น
เพราะว่าหนึ่งคือไปใช้จ่ายเดือนละสองล้านดอลลาร์
คนเดียวเนี่ยใช้ไปสองล้านดอลลาร์
คิดเป็นเงินบาทเนี่ย เจ็ดสิบ ล้าน นะครับซึ่ง โอ้โห เจ็ดสิบ ล้าน ครับ

กิจกรรมทางการเงินเขาทำอะไรบ้างเนี่ยฮะ ซื้อบ้าน

แต่ตัวคนเดียวตัวคนเดียวนะเจ็ดสิบห้าล้านดอลลาร์
โอ้โหเดือนหนึ่งจะไปนอนได้กี่ครั้งเทียวแต่ละหลัง

เอาไปซื้อเรือยอร์ชอีกนะฮะเรือยอร์ชส่วนตัวซึ่งบอกว่า

แล้วก็จ้างพนักงานประจำบนเรืออีกสี่สิบคน

ดูแลคนเดียวนะฮะแล้วก็จ้างบอดี้การ์ดอีกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

สุดท้ายเนี่ยอีกอันหนึ่งอันนี้ผมชอบมากนะครับ

เอาไปประกอบพิธีศพให้กับนักเขียนที่เขาชอบ

โอ้โห บ้านเรานี่ก็ คือ โอ้โ ห

ยไปชีวิตไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า อายุ ร้อยหนึ่ง ปี โอ้โห

เขาก็เป็นพนักงานตรวจสอบบัญชี

แหมก็ต้องวางแผนการลงทุนน่ะ
ต้องวาง เงินให้ ทำงานอ่า ตั้งเป้าหน่อย

แล้วก็เริ่มลงทุนตั้งแต่ตอนอายุน่าจะตอนทำงานแหละ

เริ่มทำงานก็สามสิบสี่สิบก็ สะสมออมเงินมาเรื่อย ครับ ครับ อ่า
แต่พอเกษียณตอนอายุห้าสิบก็เริ่มลงทุนจริง

เริ่มตอนเกษียณแต่ว่าถึงแม้ว่าเริ่มช้าไปนิดนึง

กำไรได้มาฉันก็ยังไม่ต้องใช้เอาไปลงทุนต่อแล้วกัน
ก็คือใช้จ่ายประหยัดนะอยู่แบบ
พอเพียง อยู่อพาร์ทเมนต์เช่าเอา

แสนกว่าบาทนะครับสุดท้ายตอนที่ป้าแอนเสียชีวิตไปนะครับ
คนไปเปิดดูบัญชีเขาเนี่ยนะฮะ ยี่สิบสอง ล้านเหรียญครับพี่ปิ๊ก จาก ห้าพัน เหรียญ ก็จากแสนกว่าบาทกลายเป็น เจ็ดร้อย ล้าน เป็นไงฮะ จากหนึ่งแสนจากเท่าไหร่นะ จาก ห้าพัน เหรียญ
วางแผนและลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับ
ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จและสร้างผลตอบแทนให้มากมายมหาศาล
ครับ แต่ข่าวว่าสุดท้ายแล้วเขียนพิธีอ่าเขาเรียกอะไร พินัยกรรม นะครับพินัยกรรม ครับ

โอ้โห โอ้โหเป็นไง
บริจาคให้กับมหาวิทยาลัยที่ตัวเองไม่ได้เรียนด้วยนะ
โอ้ แต่คือให้ความรู้ไงส่งต่อให้คนรุ่นใหม่
ลงทุนดีแล้วก็เรื่องราวของป้าแอนเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่เราเอามาคุยต่อให้กับนักลงทุนได้ตลอดนะครับ
ซึ่งน่าจะเห็นว่าการวางแผนสำคัญมาก
มีความสำคัญนะคนที่ไม่วางแผนเราเห็นแล้วมีตัวอย่างที่มี

คุณผู้ชมครับนั่นคือคำตอบสำคัญว่าทำไมชีวิตคนเราต้องวางแผน
เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้า
ทำได้ก็คือต้องทำทุกวินาทีให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ
นี่ก็คือภาพรวมเรื่องของการลงทุนในวันนี้ที่นำมาฝากทุกๆท่านนะครับ